นะครับนี่ก็ยังตามอยู่เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้นะฮะ

เชื่อว่ามันต้องมีคนยิงเขาตายแน่นะ

จะรอจนกว่าคดีจะคืบหน้า
สพชะอำที่เพชรบุรีนะครับไปตรวจสอบนะครับ
หลังจากได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ชายคนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิต
อยู่ที่ไร่มันสำปะหลังนะครับ
อยู่ริมถนนซอยสินทรัพย์หมู่ห้าบ้านหนองขาม
ตำบลห้วยทรายเหนืออำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรี
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตชื่อนายปราโมทไกรวิราชชื่อเล่นชื่อต้น
อายุยี่สิบเจ็ดปี นอนหงายเสียชีวิตอยู่นะครับ
สภาพบาดแผลก็คือถูกยิงด้วยปืนยังไม่ทราบขนาดนะครับ
กระสุนเนี่ยเข้าลำคอหนึ่งนัดนี่นะฮะ
มีคนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับผู้ตาย
ชื่อว่าในการบอกว่ามีคนเข้าไปหาของป่า
แล้ววิ่งมาบอกกับเขาบอกว่าเห็นในต้นเนี่ยนอนหมดสติ
อยู่ในไร่มันสำปะหลังก็รีบไปดูกัน
พอไปถึงเนี่ยโอ้โหนอนแบบแน่นิ่งเลย
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรทีแรกคิดว่าเป็นลมเป็นแรงอะไรหรือเปล่า
หรือว่าว่องวูบอะไรพยายามเข้าไปช่วยปั๊มหัวใจกัน
เลือดไหลพุ่งออกปากออกจมูกเลยฮะ ค่ะ
แล้วหัวใจนี่ชีพจรชีพจรไม่เต้นเลยนะครับ
เขาก็เลยบอกเอาไม่ใช่แล้วนี่ไม่ใช่วูบอะไรแล้ว
ก็เลยรีบไปบอกญาติในต้นให้ทราบแล้วก็มาดูกัน
ผมเพิ่งเลิกงานกลับบ้านมาทีนี้อาเขาบอกว่า

ผมก็กดปั๊มพอปั๊มเสร็จปุ๊บมันก็เลือดออกปากจากมือ

เออผมก็เลิกปั๊มแล้วไปจับมาจับไอ้นี่ดู

ขณะที่อาของผู้ตายนะครับบอกว่าในต้นหลานชาย
พฤติกรรมปกติก็คือมีพฤติกรรมเรื่องยาเสพติด
แล้วก็ชอบลักเล็กขโมยน้อยเขาไม่ชอบนอนที่บ้าน

เขาออกไปนอนที่กระต๊อบของนายยุทธ์ที่เป็นเพื่อนบ้านกัน
แต่พอตอนเช้าเนี่ยนายยุทธ์บอกว่าในต้นเนี่ยมาบอกว่าจะออกไปหาเพื่อนอีกคนนึง
เดินออกจากกระท็อปไปได้สักแค่หนึ่งร้อยเมตร
มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
นี่ฮะปรากฏว่าพอมาดูเนี่ยในต้นถูกยิงเสียชีวิตแล้ว
ชอบนอนบ้านเพื่อน อืม อืม บอกตรงๆว่าติดของมั่ง อันพนัน ก็ค่อยซ่อนใช้เรื่องมั่งก็ค่อยชอบก็อยู่ข้างนอกกับเพื่อนสบายใจฟ้ามันมันไม่สงสัยเขาจะคิดว่าถ้าเราแวกเพื่อนเพื่อน เข้านี่กับคนที่รู้จัก
ตอนนี้ตำรวจก็เลยต้องนำตัวในยุทธเพื่อนของในต้นที่ในต้นเขาไปนอนที่กระต๊อบด้วยเนี่ยไปสอบสวนนะฮะ
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรกับใครนะครับต้อง ไล่ติดตามกันต่อว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยใครมายิงในต้นเขาตาย
วันนี้ญาติไปรับศพของในต้นนะหรือว่านายปราโมทวัยยี่สิบเจ็ดปีมาที่วัดหนองขามนะฮะ ค่ะ
ก็จะมาสวดบำเพ็ญกุศลกันที่นี่นะครับ แต่ทีนี้พอญาติญาติเขาคุยกันเขาบอกมันยังคาใจอยู่
ยังติดใจอยู่ว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยใครมายิงในต้นจนเสียชีวิตนะ
เพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจว่าขอเก็บศพเอาไว้ก่อน
จนกว่าตำรวจเนี่ยจะจับกลุ่มคนร้ายได้

ในการขอส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วย

คุณคารินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ได้คุยกับญาติของในต้นนะฮะนี่เป็นญาติผู้พี่นะครับชื่อนายศักดิ์ชัย
บอกว่าในต้นเนี่ยมีศักดิ์เป็นน้องชายเขาเพิ่งพ้นคุกออกมาได้สักปีนึงนะ
ก็มาอาศัยอยู่กับญาติญาติที่นี่ได้สามเดือนแล้วที่ชะอำเพชรชบุรี
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ค่อยนอนที่บ้าน จะไปนอนกระต๊อบซึ่งอยู่ใกล้ไร่มันสำปะหลัง
อยู่กับเพื่อนเพื่อนสองสามคน ทุกคนในบ้านเนี่ยญาติญาติก็เคยเตือนว่าเออนะ
อย่าไปนอนที่อื่นนักเลยอะไรยังไงนอนบ้านดีกว่า
วันเกิดเหตุยังทักกันอยู่ว่าเออจะไปนอนกระต๊อบทำไม
แต่เขาก็จะไปให้ได้ยืนยันว่าจะไปให้ได้
สุดท้ายมีเรื่องเกิดขึ้นจนได้คราวนี้ถึงขั้นเสียชีวิตนะครับ ก็อยากให้จับคนร้ายได้อย่างเดียวครับอย่างอื่นผมไม่ติดใจอะไรครับตอนนี้
ติดตามให้อยู่เร่งให้อยู่ครับ คดีก็เริ่มคืบหน้าบ้างแล้วครับ ที่มันมีข่าวมันออกไปก่อนหน้านี้ว่าแบบพี่ลูกพี่น้องเราเนี่ยเป็นแบบออกมาแล้วก็เป็นคนลักเล็กขโมยน้อยตรงนี้เราอยากจะชี้แจงแทนพี่ชายยังไงบ้าง เมื่อก่อนอาจจะอาจจะมีครับแต่แต่ตอนหลังนี่ก็ไม่ไม่เห็นแล้วนะครับ นี้ยังไม่ติดใจ อืม ทางคดีเนี่ยตำรวจบอกว่าก็ต้องรอการสอบปากคำคนใกล้ชิดของในต้นแล้วฮะ

แล้วบอกว่าตอนเช้าจะไปหาเพื่อนอีกคนจะถูกยิงตายเนี่ยนะครับ
แล้วเราได้ข้อมูลมาว่าที่ศพของในต้นนะฮะ
นอกจากรอยกระสุนที่คอหนึ่งนัดเนี่ย เจอตะปูอยู่ตัวหนึ่งด้วยนะครับ
แล้วมีมีดพกด้วยนะแต่มีดพกเนี่ยคนที่เขา รู้จักหรือว่าเป็นญาติญาติบอกว่าในต้นมักจะพกติดตัวไปด้วยเป็นประจำอยู่แล้ว
แต่ตะปูเนี่ยเดี๋ยวต้องไปไล่ต่อว่าเกิดอะไรขึ้นที่เหลือคือคือการหาเบาะแสนะครับ
เพื่อติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี ยังไม่รู้ว่าใครทำอะไรยังไง อืม นะคะ